ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น

แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ

นี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

หวังที่จะมีความสุขเหมือนกับคนอื่น
แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์บางอย่าง

ต้องเหลือเสาหลักเพียงต้นเดียว

ภาระที่หนูต้องแบกเอาไว้อยู่ทุกวันนี้
ทั้งภาระเรื่องหาเงินมาเลี้ยงลูกของตัวเอง

น
และภาระที่หนักหนาที่สุดก็คือ
ต้องดูแลแฟนที่เขาป่วยทางจิต
จนคิดจะฆ่าตัวตายมาแล้วหลายครั้ง
มันเป็นภาระที่หนูแบกมันเอาไว้ด้วยความ
เต็มใจ ครอบครัวหนู

ก็มีแฟนนะคะพี่เหลิมนะคะ
มีลูกชายติดแฟนมาด้วย

เป็นลูกหนูกับแฟนค่ะลูกสาว

และความสนุกของแฟน
แต่ก่อนหนูอยู่โคราชแค่สองคน

เพราะช่วงนั้นเรายังไม่มีลูกด้วยกัน
แต่ผมมีลูกหนึ่งคนกับแฟนเก่า
ผมฝากลูกผมไว้กับแม่ที่บ้านที่สกลนคร

ไอ้เฉลิมเอาน้องเจมส์

ตอนผมอยู่กับย่าก็สบายดีครับ
ย่าก็ชอบทำลาบให้ผมกิน

คิดฮอดพ่อเหลิมคิดฮอดพ่อเหลิม

ยายก็บอกว่าพ่อไปทำงาน
เออเดี๋ยวพ่อก็กลับมาลูก
เมื่อสองปีที่แล้วนะคะแฟน

กล้ามเนื้อหลังอักเสบอย่างรุนแรงค่ะ

ปลายเท้าจะชาลุกยืนไม่ได้ค่ะ
ขยับส่วนตรงข้างล่างไม่ได้เลยครับ

คือภาระทุกอย่างก็ตกไปที่แฟนผมคนเดียว

คนที่เรารักต้องมาลำบาก
เลิกงานมาหนูก็ต้องมาพาเขาเข้าห้องน้ำค่ะอาบน้ำ
แล้วก็ป้อนข้าวค่ะหาข้าวให้กิน
ได้ไปทำกายภาพที่โรงพยาบาลแค่ครั้งเดียวค่ะ

หนูก็เริ่มเข้าไปดูใน YouTube ค่ะว่า
ทำกายภาพรักษากล้ามเนื้อหลังอักเสบอะไรพวกนี้
หนูก็จะทำตามคลิปเลยค่ะทำทุกวัน

เขาก็ชวนหนูว่าเรากลับสกลกันเถอะอย่างน้อย
ที่บ้านก็คือมีแม่มีลูกชายที่จะช่วยดูแลเขา
นะคะแล้วก็คือจะได้เป็นการแบ่งเบาภาระหนู
พอมาอยู่ที่สกลนคร

เพื่อที่จะให้ลูกผมมาช่วยหยิบจับอะไรให้ได้บ้าง
ช่วงนั้นก็มามีน้องจอมขวัญ
พอเราเริ่มท้องแล้วนะคะ เราก็ไม่ได้ทำงานแล้วทีนี้นะคะ
มันก็เป็นภาระใหญ่เลยค่ะ
มีลูกแล้วทำงานไม่ได้
ส่วนพี่เหลิมยิ่งเครียดค่ะ
คุณหมอบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้า
มีอาการเหมือนไบโพล่าด้วยนะ
พอผมไม่ได้ทำงานผมก็เลยเกิดอาการเครียด
คิดทุกวันว่าตัวเองเป็นตัวถ่วงของของแฟน
แล้ววันหนึ่งเหลิมมันเครียดมาก
ยายเห็นนั่นตกใจยายก็ตกใจ
วันนั้นผมก็มีอาการเครียดป่วยทางจิตมากขึ้น
คิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่า

เจ้าผู้เขากว่าเฮานี่
เอ้ยลงมาลงมาอย่านั่งลง

วันหนึ่งนะคะหนูก็ไปเห็นในเฟสของแฟนนะคะอยู่ในกลุ่มของคนพิการนะคะ
มีพี่คนนึงแกบอกว่าภาวะวิกฤตแบ่งปันสูตรเครปฟรีเพื่อให้ประกอบอาชีพ
จากนั้นก็มีผู้ใหญ่ใจดีค่ะเมตตานะคะให้ทุนมาซื้ออุปกรณ์

กว่าจะเป็นค่ะกว่าจะหมุนได้เป็นแผ่นนี้นะคะก็หมดแป้งหลายกิโลเหมือนกันค่ะ
พอฝึกทำจนเป็นแล้วนะคะก็หนูก็ได้เริ่มออกขายค่ะ
บางครั้งก็ไปคนเดียวค่ะ บางครั้งก็ไปกับแฟน
บางครั้งก็ไปด้วยกันทั้งหมดสี่คนพ่อแม่ลูกเลยค่ะ

ก็ขายได้ค่ะหักทุนแล้ว
มันจะเหลือประมาณวันละหกร้อยห้าร้อยอย่างนี้ค่ะ
มันก็ช่วยชีวิตเราได้ดีเลยค่ะ
จนกระทั่งมาเจอวิกฤตโควิด

หรือบางทีไม่ถึงร้อยค่ะ

ขายตั้งแต่บ่ายสามถึงห้าทุ่ม
ค่ะ ขายได้เงิน สามสิบ บาท

หนูก็โมโหมาถึงบ้าน
หนูหลุดหลุดไปว่าถ้ามันจะเป็นแบบนี้
ก็คือให้มัน มันตายทั้งหมดนี่แหละ

บังเอิญมีเสียงโทรศัพท์เข้าอะค่ะ

มันผิดปกติแล้วค่ะหนูก็เลยวิ่งวิ่งไปเปิดประตูห้องน้ำค่ะ
หนูไม่อยากให้เขาทำร้ายตัวเองนะคะหนูอยากให้เขาสู้ค่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยก็มีหนูมีลูกมีแม่เขาอีก
รู้สึกว่าตัวเองผิดที่จะทิ้งพวกเขาไปในยามที่เขาลำบาก

ถ้าเรามีเงินสักก้อนหนึ่งนะคะเราจะต่อเติมพ่วงค่ะ
ให้มีชั้นวางของนะคะแล้วต่อต่อเป็นโครงโต๊ะพับ
ให้เหมือนเป็นโต๊ะขายของเพิ่มอีกค่ะ

แล้วถ้าแฟนเขามีงานทำนะคะ
เขาก็รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าไม่เป็นภาระให้หนูหรือครอบครัว
มันก็จะทำให้เรามีรายได้เพิ่ม
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวคุณจอยจากจังหวัดสกลนครครับ

สองคนนี้ไปเจอกันที่โคราชเหรอ?
แต่ก่อนหนูทำงานโคราชค่ะ

คบกันสักระยะหนึ่งค่ะเขาค่อยย้ายมาที่โคราชค่ะ
ช่วงที่อยู่โคราชทำอะไรกันนะครับตอนนั้น
ช่วงที่อยู่โคราชหนูจะทำงานที่ศูนย์สุขภาพจิตค่ะ
จะเป็นช่วยงานวิชาการค่ะ
เพราะว่าคุณผู้ชมครับจริงแล้วเนี่ยน้องจอยเนี่ยนะเรียนจบอะไรนะจอย
จบวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ
ก็มีวุฒิปริญญามีนู่นนี่นั่นหมดเลยนะครับ ใช่ค่ะ

ผมทำงานส่งหนังสือตามโรงเรียนนะครับ
แต่ช่วงนั้นน้องเหลิมเริ่มป่วย

คือวันนั้นผมทำงานส่งหนังสือครับ
ทีนี้ยกของแล้วเอวมันก็ลั่นตรงก้นกบดังตุ๊บ

แล้วก็รู้สึกว่าชามันปวดแบบมันสุดทรมานนะครับ

เวลาถ่ายเวลาฉี่ก็ลำบาก
ทีนี้ผมก็เลยได้โทรไปหาแฟนผมว่าให้มารับ

แล้วพอเขาโทรไปแล้วจอยว่าไงบ้างครับวันนั้น
ก็มาพาเขาไปหาหมอค่ะ
คุณหมอก็บอกว่ากล้ามเนื้ออักเสบอย่างรุนแรงค่ะ
แล้วก็ให้ยามากินค่ะแล้วก็กลับบ้าน
พอกลับมาถึงบ้านแล้วอาการมันเป็นยังไงบ้าง

ขยับขาซ้ายขาขวาไม่ได้
คือนอนท่าไหนก็อยู่ท่านั้นนะครับ
ช่วงก่อนไปทำงานหนูต้องพาเขาเข้าห้องน้ำ
แล้วก็ทำกับข้าวไว้ให้ค่ะก็เอายาอะไรให้กินค่ะ
พอหลังจากเลิกงานมาเราก็จะมาดูแลเขาค่ะ
บางทีเขาก็ฉี่ลาดตรงนั้นเลยค่ะเพราะลุกไม่ได้

ครับกินยาแล้วก็ไม่หายไม่ดีขึ้น
ทีนี้ผมก็เลยกลับไปที่โรงพยาบาลมหาราช
เขาก็กายภาพบำบัดให้นะครับ
ก็เลยศึกษาวิธีการกายภาพบำบัดที่คนที่กล้ามเนื้อหลังอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทำตามคลิปในยูทูปเลยค่ะ
ก็คือทำทุกวันเลยค่ะช่วงช่วงสามเดือนประมาณวันละสามสิบนาทีค่ะ
เพราะว่าไปทำกายภาพนะคะคุณหมอจะนัดทุกสัปดาห์
แล้วมันเสียครั้งละแปดร้อยอย่างนี้ค่ะคือพวกหนูไม่ไหว
มันดีขึ้นไหมตอนที่ได้กายภาพอะ
จากเจ็บมากมันก็เจ็บน้อย ครับ จากเจ็บน้อยมันก็เริ่มมีอาการที่
เหยียดขาได้ลุกนั่งได้อย่างนี้นะครับ
เป็นอยู่นานไหมเป็นเดือนไหม
ก็เป็นอยู่ประมาณสามเดือนครับ
เอาแล้วอย่างนั้นเหลิมทำไงอะครับที่ทำงานเขาทำไงอะ
คือผมก็ลาออกจากงานเลยเพราะหลังผมทำงานไม่ได้
เพราะถ้าฝืนกลับไปมันก็คืองานแบกหามอีกเหมือนเดิม
แล้วสภาพเราเรารู้แล้วว่าไม่ไหวจริง
ตอนนั้นใจมันมันคิดแย่แล้วไหม
มันก็เกิดความบรรทอนนะครับแล้วก็แย่
ลำพังปัญหาทุกอย่างก็ตกไปที่เขาเลยนะครับ
ก็ต้องนอนพักเป็นเป็นทางการไปเลยว่างั้นใช่ครับ.
แล้วคิดกันอยู่นานไหมสองคนผัวเมียที่บอกว่า

สงสัยต้องกลับบ้านเกิดเราแล้วเนี่ยใคร
แฟนชวนหนูค่ะว่าคืออยากให้ลาออกจากงาน
เพราะว่าถ้าเราอยู่แบบนี้คือมันไม่มีใครค่ะ

อย่างน้อยเขาก็มีครอบครัวของเขาอย่างนี้ค่ะ
ที่ดูแลหนูก็เลยแจ้งลาออกจากงาน

พอถึงเวลาก็พาเขากลับสกลนครค่ะ
พอกลับมาแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างครับ

หนูก็แฟนจะยังทำงานไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าหนูหนูก็สมัครงานไว้หลายที่ค่ะ
จนหนูได้งานเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก็คือได้รายได้วันละสามร้อยหนูก็ทำ
เขาไม่เกี่ยงงานเลยนะคุณผู้ชมนะ
คืองานอะไรก็ได้เขาจบปตีมานะครับ
ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่มีกินค่ะ
เพราะว่าถ้าเราจะรองานหรือจะอะไรให้มัน
ตามที่เราอยากทำมันไม่ได้ค่ะ

เพราะเจ้าของร้านปิดกิจการค่ะ
พวกหนูก็เลยต้องต้องได้ออกมาค่ะ
แล้วตอนนั้นน้องเหลิมก็ยังนอนรักษาพยาบาลอยู่ที่บ้าน

คือมันมันตันทุกอย่างแล้วค่ะ
คือสู้สู้แบบไหนมันก็

แล้วเราเคยเล่าความเครียดของเราให้กับเหลิมฟังไหม?

ผมสังเกตเห็นแฟนผมท้อ

เราช่วยเหลือแฟนอะไรเราไม่ได้อย่างนี้ครับ
เกิดความเครียดสะสมนะครับ
จึงเกิดทำให้ผมเป็นผู้ป่วยจิตเวท
แล้ววันที่คุณทำลายข้าวของในบ้านนั่นคืออะไรครับวันนั้น

คือคือตอนนั้นเนี่ยเหลิมไม่สามารถที่จะควบคุมสติได้

เตะข้าวของแล้วก็เตะพัดลมแล้วก็เตะหม้อข้าวครับ
ผมก็วิ่งหนีออกไปครับ

แล้วก็ไปหายาหาอะไรมาให้ผมกินครับ
แล้วอะไรที่ทำให้เหลิมตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง
ที่เขาคิดฆ่าตัวตายนะคะช่วงนั้นนะคะพวกหนูว่างงาน
แต่ทีนี้ก็คือหาออเดอร์พวกทำเนื้อแดดเดียว

มีลูกค้าสั่งเนื้อเข้ามาช่วงประมาณสามทุ่ม
แล้วออเดอร์ประมาณเกือบ ห้าถึงหก โลอย่างนี้ค่ะ

คือโดนจับเคอร์ฟิลล์ค่ะวันนั้น
ทำแล้วเหมือนตอนบ่ายเย็นก็ต้องส่งเขา

ก็คือออกไปจากบ้านแต่ว่าเวลามันเคอร์ฟิลล์พอดี

วันนั้นผมมีเงินติดตัวไปห้าพันครับ
ก็คือต้อง ไปประกันตัวค่ะ ตัว

แล้วก็ถึงได้ประกันตัวออกมาเขาถึงได้ปล่อยออกมา ค่ะ
แต่เงินที่นั่นไปแล้วทำไงกลับมาบ้านแล้วเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าคิดน้อยใจว่าเงินนี้มันเป็นเงินที่ต่อชีวิตให้กับครอบครัวผมนะครับ
แต่ลูกผมก็ไม่มีข้าวกินแม่ผมก็ไม่มีข้าวกิน
ผมก็แล้วหมดแล้วเงินก้อนสุดท้ายที่เขาโอนมาผมก็คิดฆ่าตัวตายแล้วครับ

เพราะว่าได้ยินลูกเขาให้แม่เลยว่าเริ่มเห็นอย่างแบบนั้นลูก
บ่ต้องท้อแท้ดอกลูกเอ้ยให้สู้
พอแม่มาห้ามไว้แล้วตอนนั้นเหลิมเริ่มได้สติบ้างไหมครับ
มันก็เริ่มให้ผมมีสติมากขึ้นแล้วก็กราบขอโทษแม่ว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วอย่างนี้นะครับ
คือได้กำลังใจได้สติกันกลับมา

แล้วเรามายังไงครอบครัวเรามาฮึดสู้กันอีกครั้งถึงตอนไหน
พอดีช่วงนั้นหนูก็ไปเห็นเขาโพสต์ในสมาคมคนพิการ
แต่หนูต้องมีอุปกรณ์อย่างนี้นะคะ
มันก็ไม่ได้มืดมนต์ไปทั้งหมดนะคุณบอกว่าได้ผู้ใหญ่ใจดีด้วย

ให้อุปกรณ์มาเลยเหรอครับใช่ค่ะเป็นเตากับเตาแก๊ส

เป็นยังไงบ้างกับวันแรกที่ออกขาย
จำได้ว่าออกขายได้เงินแปดร้อยยี่สิบบาท
หักต้นทุนแล้วมันได้กำไรห้าร้อยกว่าบาทอย่างนี้นะ
คือรอดแล้วค่ะยังไงก็รอด
เขาบอกว่าขายเคปได้ได้มาดีใจอยู่ไม่นาน

เป็นยังไงบ้างครับจากที่เราได้วันละแปดร้อย
ก็ได้ร้อยบ้างค่ะแปดสิบบาทบ้างห้าสิบบาทก็ยังมีค่ะ
ล่าสุด สามสิบ บาทค่ะ ขายตั้งแต่ สี่โมงเย็นถึง ห้าทุ่มค่ะ
เหตุการณ์วันนั้นยังจำได้ค่ะฝนก็ตก ได้เงินสามสิบบาท
ไม่อยากมองหน้าแฟนเพราะเรารู้ว่าเขาเครียดกว่าหนู
วันนั้นใครระเบิดขึ้นมาฮะระเบิดอารมณ์ขึ้นมาก่อน
หนูค่ะหนูเป็นคนระเบิดอารมณ์ค่ะพอเดินเข้าบ้านค่ะหนูก็บอกว่า คำมันสิเป็นปานี่ก็ตายให้มันเหมือนเทือนโหลดสิยู่เฮ็ดหยังคือมันมันไม่ไหวแล้วค่ะสู้มาทุกทางแล้วยังมาเจอแบบนี้มันไม่ไหวจริงๆค่ะ พอได้ยินเขาแบบนั้น
ที่ได้ยินมันก็ตัดสินใจเลยครับจะดับชีวิตลาโลกแล้วผมไม่อยู่
แล้ว เหมือนในเรื่องราวที่บอกว่าจอยได้ยินเสียงโทรศัพท์ในห้องน้ำนานแล้ว

ใช่ค่ะมันน่าจะผิดปกติแล้วค่ะ
หนูก็เลยผลักประตูห้องน้ำเข้าไปค่ะ
ก็เห็นว่าเขากำลังจะกินยาค่ะ
เขาก็นั่งเหม่อซึมอะค่ะ
หนูก็เลยผลักออกแล้วก็ให้กำลังใจเขาค่ะ
ก็กอดเขาคือเขาก็ไม่พูดอะไรค่ะ
เขาก็มีแต่ร้องไห้

มีอะไรอยากจะบอกกับผู้หญิงที่แสนดีตรงนี้ไหม
ที่บางครั้งมันติดอยู่ในใจของเรา

ในยามที่ผมท้อเขาให้กำลังใจ
แล้วก็ให้ผมสู้ให้รอยยิ้มให้กับผมตลอดครับ

มีอะไรอยากจะบอกกับผู้หญิงที่แสนดีที่นั่งข้างไหมครับ

แม่บ่ต้องคิดหยังหลายเด้อ
เริ่มนะหนูก็ช่วยเบิ่งบ่ต้องคิดหยังหลายบ่ต้องห่วง
อยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูก

สู้กันใหม่อีกสักตั้งนึงนะเหลิมเนอะ

จอยจริงแล้วมารายการของเราเนี่ยครับ
คิดว่าจะไปต่อชีวิตอะไรก่อน
ค่ะอยากได้ทุนไปขยายพื้นที่ รถพ่วงเพิ่มอะค่ะ
แล้วจะให้แฟนออกไปขายด้วยค่ะ
มันก็จะช่วยในเรื่องของมีหน้าร้าน
เราก็จะทำของวางขายได้ค่ะ

หรือขายลูกชิ้นทอดเพิ่มอย่างนี้
มันก็จะมีรายได้เพิ่มในส่วนนี้ขึ้นมาค่ะ
มันเหมือนมีตัวเลือกมากขึ้นนะครับ

และวันนี้นะครับทางรายการเกมต่อชีวิตของเรานะครับ

มอบไว้ให้เป็นที่ละลึกกับคุณจอยและครอบครัวไว้ด้วยนะคะ

ผมเชื่อนะครับว่าเมื่อทุกคนได้มองภาพนี้แล้วนะครับ

แล้วก็จะมีรอยยิ้มและความสุขแน่ครับ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับแม้ว่าจะเจอเหตุการณ์วิกฤตมาสักกี่ครั้งนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่ายังมีกำลังใจให้กัน
เราก็จะสามารถผ่านทุกโจทย์ของความยากของชีวิตมาได้
แม้ว่าจะเหนื่อยเพียงใดก็ตามเหมือนอย่างครอบครัวของน้องจอยนะครับ
จากจังหวัดสกลนครครับอย่าลืมเป็นกำลังใจกันต่อนะครับ
กับครอบครัวนี้ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุด
หนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณจอยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่อง
ห้าเรื่องนี้จอยมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งหมูแดดเดียว
เรื่องที่สองจังหวัดสกลนคร
เรื่องที่สามไม้พิรมพร
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าดาบพิฆาตอสูร

เรื่องหมูแดดเดียวครับ
เป็นอาชีพที่ยังทำอยู่ไหมตอนนี้
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ทำค่ะแต่ถ้ามีลูกค้าสั่งก็คือทำส่งค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าขายอยู่อะหนูตอนนี้เราสามารถสั่งได้ที่ไหน
จะเป็นเฟซบุ๊คค่ะจอยกะเลนุกานามวงค่ะ
เผื่อว่าใครสนใจนะจอยเนาะจะได้ช่วยอุดหนุนกันนะครับ
จริงแล้วจอยไปได้สูตรหมูแดดเดียวมาจากไหน?
ลูกค้าก็บอกว่าอร่อยค่ะก็คือสั่งมาเพิ่มค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องหมูแดดเดียวนะครับ พร้อมไหมฮะ ค่ะ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ มีเนื้อหมูนะครับ
หั่นชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็จะมีกระมังให้นะครับ
มีเครื่องปรุงต่างนะครับมีกิโลชั่งให้นะครับ
ข้างหน้าเราจะมีกระด้งเดี๋ยวทำใส่กระด้งเอาไว้
แล้วก็พอทำเสร็จตามกำหนดแล้วเนี่ยไปตีละครั้งเพื่อหยุดเวลา
วันนี้จอยอยากได้ผู้ช่วยไหมครับ ใครดีครับ อยากได้ค่ะ
เฉลิมนะครับเชิญคุณเฉลิมมาเป็นผู้ช่วยครับ
เดี๋ยวช่วยกันสองแรงแข็งขันนะครับฟังโจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับ
โจทย์ก็คือ ทำหมูแดดเดียวใส่กระด้งจำนวนสามกระด้ง
ภายในเวลาสามนาที
ปกติทำหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวไม่ต้องรีบมากค่ะ
แต่วันนี้มาในรายการหนูกับแฟนจะทำให้เต็มที่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ
กระด้งหนึ่งพอใส่เสร็จแล้วเอามาชั่งกิโลหนึ่งค่ะ
สามกระด้งก็คือสามกิโลนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมค่ะ
สู้นะสู้ค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ได้เลยเกินบ้างไม่เป็นไรเกินบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ แต่อย่าขาด ครับผม อ่า เกินบ้างอะไรบ้างช่างมันไม่เป็นไรนะครับ

เท่านั้นเองนะครับ ใส่เลยบอก ใส่เลยบอกได้ หมูแดดเดียวนะครับตอนนี้สอง
ผัวเมียนะครับ คลุกคลุกคลุกคลุกไปนะฮะ น้ำมันหอยใส่ไปยังอะเหรอ
เร็ว
ไปแล้วนะฮะกระด้งที่หนึ่งนะครับ

นี่บริหารงานเป็นด้วยนี่วางไว้เลยนะครับ เอาละ นี่
แต่วันนี้ต้องมาแข่งกันทำและแข่งกับเวลานะครับแข่งกับเวลาด้วยนะฮะ สามนาทีไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ถ้าได้แล้ว

มาประจำที่

ตอนนี้ถ้าเราทำอยู่ปกติเนี่ย

เอาล่ะไม่รู้นะฮะแต่ก็ต้องไม่เกินสามนาทีนะครับ

ประจำที่ เอาละครับน้องจอยยังไม่หมดหน้าที่นะครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แฟนค่ะเฉลิมค่ะ เฉลิมนะครับ

คือเรื่องจังหวัดสกลนคร
ไม้พิรมพรบ้านของเรา
เชิญคุณเฉลิมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ เฉลิมครับเป็นแฟนเพลงพี่ไมค์เหรอครับ

อ่ามีเธอไม่มีท้อครับ
อยู่ในอัลบั้มชื่ออะไรคุ้นไหม
อันนี้ไม่คุ้นครับ
อยู่ในอัลบั้มกำลังใจในแววตา

เอาล่ะคำถามเกี่ยวกับพี่ไมค์นะครับคุณเฉลิม

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เพลงมีเธอไม่มีท้ออยู่ในอัลบั้มชุดที่เท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่งชุดที่สิบ
ตัวเลือกที่สองชุดที่สิบเอ็ด
ตัวเลือกที่สามชุดที่สิบสอง
และตัวเลือกที่สี่ชุดที่สิบสาม
ข้อสามครับ สุดที่สิบสอง
แล้วเพลงมีเธอไม่มีท้อนี่น่าจะออกมาจากอัลบั้มกลางครับ
ผมก็เลยตอบไปอยู่ในอัลบั้มที่สิบสองครับ
เป็นเพลงโปรดของผมด้วยก็มั่นใจอยู่ครับ
ตัวเลือกที่สามชุดที่สิบสองครับ
ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เรื่องแม่ครับ แม่หนอม แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่หนอม
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่องจังหวัดสกลนคร
บ้านของเราดาบพิฆาตอสูร จังหวัดสกลนครครับ
ขอให้โชคดีครับขอเชิญแม่หนอมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อยู่สกลนครจ้ะแม่อยู่อำเภออะไรครับ

แม่ครับและจริงแล้วสถานที่ท่องเที่ยวดังในจังหวัดเรามีอะไรบ้าง
ของสกลนคร พระธาตุเชิงชุมนะแม่นะ ธาตุเชิงชุมค่ะ จ้า
แม่หนอม จ้ะ ไปมาครั้งล่าสุดนานหรือยัง ปีก่อนนู่นน่ะ
ไปขออะไร ขอพรว่าขอให้มีเงินมีทอง
ขอให้มีดินมีดอนอยู่ โถเนอะก็เป็นที่พึ่งของทางจิตใจเนอะแม่เนาะ
ของทุกคนนะครับเกี่ยวกับจังหวัดสกลนครนะแม่จ้ะ
พร้อมไหมครับ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พระธาตุเชิงชุม มีความสูงกี่เมตร ตัวเลือกที่หนึ่ง
ยี่สิบสี่เมตร ตัวเลือกที่สองยี่สิบหกเมตร
ตัวเลือกที่สามยี่สิบแปดเมตรและตัวเลือกที่สี่สามสิบเมตร
ตัวเลขที่สี่ สามสิบเมตรค่ะ ยากเหลียวขึ้นไปเพราะว่าสูงสูง
มันต้องสามสิบเมตรแน่นอนค่ะสาธุขอให้ลูกให้หลานตอบถูกเลยเถิด
ตัวเลือกที่สี่สามสิบเมตรค่ะ
เหลืออีกหนึ่งสมาชิกในบ้านนะฮะแม่หนอมต้องเลือกแล้วครับว่าจะเลือก
เรื่องไหนให้กับน้องเจมส์ขึ้นมาตอบตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
ก็คือเรื่องบ้านของเรา เรื่องดาบพิฆาตอสูร ขอดาบพิฆาตอสูร
ไม่รู้ว่าจะถูกใจน้องเจมส์หรือเปล่านะครับขอเชิญน้องเจมส์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ดาบพิฆาตอสูรเหรอลูก ใช่ไหมใช่เรื่องนี้ไหม ครับ ครับ
หนูชอบเหรอ ดูมานานแล้ว แล้วหนูรู้ไหมว่าการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรเนี่ยไม่ใช่ของคนไทยนะลูก ครับ ครับ
รู้ป่ะ มันเป็นคำถามนะลูกคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ครับ
ดาบพิฆาตอสูรเป็นการ์ตูนจากประเทศอะไร ตัวเลือกที่หนึ่งอเมริกา
ตัวเลือกที่สองจีนตัวเลือกที่สามญี่ปุ่นตัวเลือกที่สี่ลาว

ญี่ปุ่นครับ ผมรู้ครับดาบพิฆาตอสูรน่ะ ไม่ใช่ของคนไทยครับ
เขาเขาเอาเสียงไทยมาทบครับผมก็ลังเลครับว่าเป็นของจีนหรือญี่ปุ่นครับ
ผมเลยตอบไปเลยครับ ญี่ปุ่น ถ้าถูกผมจะดีใจหลายๆเลยครับ
ตัวเลือกที่สามญี่ปุ่นครับ
เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมครับสี่ข้อเสร็จแล้วแต่ว่า ต้องไปลุ้นกันว่าครอบครัวน้องจอยนะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อคว้าเงินทุนหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่

ทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของ
คุณจอยจากจังหวัดสกลนครนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ

ตอบถูกสองข้อ
รับหนึ่งหมื่นบาท ตอบถูกสามข้อ
รับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ยังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับ
จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
พร้อมที่จะฟังเฉลยหรือยังครับ

เรื่องแรกนะครับที่ผมจะเฉลยคือเรื่อง
ดาบพิฆาตอสูรครับ
ส่วนพ่อผมเครียดพ่อผมจะทำร้ายข้าวของครับ
ทุกวันนี้ผมก็เป็นห่วงพ่อครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ดาบพิฆาตอสูรเป็นการ์ตูนจากประเทศอะไร
ตัวเลือกที่สามญี่ปุ่นครับ

ครอบครัวของน้องจอยนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพันบาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
มาลุ้นกันต่อเลยครับคุณผู้ชมครับจากเรื่อง

หนูไม่อยากให้เขาทำร้ายตัวเองนะคะหนูอยากให้เขาสู้ค่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยก็มีหนูมีลูกมีแม่เขาอีก
หนูก็หัดทำเคฟค่ะ

จนกระทั่งมาเจอวิกฤตโควิด
เหลือกำไรวันละร้อยหรือบางทีไม่ถึงร้อยค่ะ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือ

จำนวนสามกระด้งภายในเวลาสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึง ภารกิจ นี้ ขอเป็น ข้อหนึ่งแน่ เลย
สามีภรรยาทำได้
มาลุ้นกันว่าคุณจอยทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ครับ

สี่สิบเจ็ดวินาที

เรื่องต่อไปนี้เงินแสนลุ้นแล้วนะครับ
และรอทั้งถ้าถูกข้อนี้ก็ลุ้นเงินล้านกันด้วยนะฮะ
เรื่องไม้พิลมพรครับ

เราเป็นพ่อที่ไม่ดี
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เพลงมีเธอไม่มีท้อ
อยู่ในอัลบั้มชุดที่เท่าไหร่

ถูกไม่ถูก

เพลงมีเธอไม่มีท้อ
อยู่ในอัลบั้มชุดที่

เหลืออีกหนึ่งข้อให้ได้ลุ้นเงินแสนกันนะครับ

จังหวัดสกลนครครับ

วันหนึ่งเหลิมมันเครียดมาก
ยายเห็นนั่นเริ่มที่ผูกคอตาย
ตราบใดบ่หมดลมหายใจบ่ต้องท้อแท้

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
พระธาตุเชิงชุมมีความสูงกี่เมตร
ตัวเลือกที่สี่ สามสิบเมตรค่ะ

เพราะว่าพระธาตุเชิงชุมนะครับมีความสูงยี่สิบสี่เมตรครับ
แม่แม่ทำดีที่สุดแล้วครับถือว่าเราได้ใช้โอกาสแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับครอบครัวของคุณจอยนะครับ
จากสกลนครได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
มีโบนัสหลังตู้รออยู่อย่างที่พี่บอกเอาไว้
วันนี้ครอบครัวของเราเลือกได้สองดอกนะครับสองตู้
สองสามีภรรยาเชิญประจำที่ครับ
เฉลิมและจอยนะครับได้กุญแจคนละดอกนะฮะ
เลือกกันก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดีในการไขในครั้งนี้นะครับ

เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันฮะ มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองก่อนนะฮะว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับกับหมายเลขสองครับเท่าไหร่ และโบนัสหลังตู้หมายเลขสองคือ ห้าพันบาทครับ มาลุ้นตู้โบนัสหมายเลขสี่ครับว่าจะได้โบ

สองหมื่นห้าพันบาทครับ หนูตั้งใจว่าจะทำอะไรก่อนเลยอันดับแรก ก็จะไป ต่อเติม
ประจำที่ที่โกอี้เลยครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันฮะ
เหลิมพวกยำพวกลูกชิ้นทอดอะเนาะขายคู่ๆกันเนาะช่วยกัน คุณผู้ชมครับสองมือที่จับกันอย่างเหนียวแน่นมันจะมีค่าและเป็นกำลังใจสำคัญในวันที่โลกของอีกฝ่ายมืดมนและได้
กำลังจะพังถล่มลงมา ขอให้ทุกครอบครัวนะครับสู้ไปด้วยกันเหมือนอย่างกับครอบครัวของน้องจอยนะครับที่ไม่เคยปล่อยมือกันแม้แต่เพียงปลายนิ้ว ผมขอฝากครอบ
ครัวนี้ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมที่น่ารักไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และ